โดยเป็นสองในสี่คู่ที่มีการเลือกใช้ประจวบอันดับสิบสามจะบุกไปเยือนเมืองทองนะครับ
ส่วนสมุทรประการอันดับสิบสี่จะเปิดบ้านเจอเชียงรายยูเนเต็ด
ทั้งหมดนะครับก็ลงแข่งขันพร้อมกันทุกคู่เลยครับ
ซึ่งสถานการณ์หนีตกชั้นในเกมสุดท้ายก็เหลือลุ้นเพียงแค่ประจวบกับทางสมุทรปราการ
ประจวบเนี่ยขอเพียงแค่ผลเสมอเป็นอย่างน้อยนะครับกับเมืองทองจะรอดตกชั้นทันที
ไม่ต้องดูผลคู่อื่นเลยส่วนสมุทรประการนะครับ
ต้องชนะเชียงรายไว้ก่อนและลุ้นให้ประจวบแพ้เมืองทองเท่านั้น
ถึงจะเป็นฝ่ายในการรอดตกชั้นได้ ส่วนราชบุรีครับ
ก็อาจทำเซอร์ไพรส์เหมือนกันด้วยการใส่ชื่อของโตโนภาคินคำวิไลศักดิ์
ดารานักแสดงชื่อดังนะครับนัดสุดท้ายของไทยลีก
เปิดบ้านรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดหลังสโมสรเนี่ยทำภาพโปรโมทแมตช์การแข่งขันนะครับ
มีรูปของโตโน่ขึ้นปกของเพจ เฟซบุ๊ก สโมสรด้วยก็รอลุ้นนะครับว่าเจ้าตัวนั้น
จะได้ลงไปโชว์ฝีเท้าหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงเนี่ย
ตอนนี้ราชบุรีก็รอดพ้นจากการตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ